กลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงของการตลอดกิน
เชื่อว่าหลายคนก็รอคอยกันอยู่เพราะว่าหลายท่านส่งข้อความมาเยอะมากเลย
อยากให้เราจัดทริปพาไปตลอดกินกันนะคะ
วันนี้เราเลยมีร้านอาหารเด็ดแซ่บมาแนะนำคุณผู้ชมกัน
แซ่บกว่าร้านอาหารที่แซ่บกว่าเมนูที่ดิฉันนำมาเสนอก็คือ
เจ้าของร้านคนขายนี่แหละคุณขาบอกเลยว่าเป็นนางงามเก่าค่ะ
ขายอะไรรู้ไหมคุณยำปูม้าส้มตำปูม้าแบบนี้

ถูกต้องแล้วไปดูกันเลยที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ

ค่ะมียำอะไรบ้างคะ

ค่ะ ได้ค่ะ มาริยาปุลลาบกา ค่ะงั้นเอาที่หนึ่งนะคะ

นี่ก็เป็นลีลาการขายยำปูม้าของนายธัญพรอินทวงศ์นะคะ
เป็นแม่ค้าสาวประเภทสองอายุสามสิบสองปีเจ้าของร้านเจ๊เหงียนยำปูม้า
อยู่ที่ถนนศรีสวัสดิ์ดำเนินอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ

ดิฉันบอกแล้วว่าที่แซ่บกว่าเมนูเนี่ยก็คนขายนี่แหละค่ะ
คุณพี่เขาบอกด้วยว่าที่เห็นแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเองชื่นชอบการประกวดนางงามมาตั้งแต่เด็ก
เรียกว่าดูกันทุกเวทีเลยทีเดียวคุณ

ใช่ส่วนดีกรีของคุณพี่นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะคุณค่ะ
เรียนจบระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ที่กรุงเทพนะคะ
และสมัยเรียนได้มีโอกาสเป็นนางโชว์อยู่แถวรัชดาแล้วก็เคยได้รับสายสะพายและมงกุฎค่ะ
มีดิกรีเป็นนางงนางงามนะคุณ
คุณพี่เขาก็ชื่นชอบน้องมาริยามากคือน้องมาริยาภูเลิศลาบเนี่ยนะ
เป็นตัวแทนนางงามสาวไทยที่เรียกได้ว่าเพียบพร้อมครบครัน
หลายคนก็ลุ้นว่าอยากให้เธอคว้ามงกุฎมาได้ใช่ไหม
เพื่อนในกลุ่มก็เลยตั้งฉายาให้คุณพี่ว่ามาริยาฟักลาบก้อยค่ะคุณ
ก็เลยตัดสินใจแต่งชุดนางงามพร้อมสายสะพายและมงกุฎแบบนี้แหละค่ะ
ดีว่าเป็นคนชื่นชอบนางงามอยู่แล้ว
อดีตเป็นดาวนางโชว์ที่กรุงเทพมหานครไปทำงานเป็นนางโชว์
เวทีต่างประเทศแล้วก็เวทีระดับระดับโลกนะคะ แล้วก็เวทีในประเทศด้วย
ก็เลยชอบแต่ปีนี้เนี่ยรู้สึกว่า ชอบมาริยาบุรลับมาก
เป็นพิเศษก็เลยอยากแต่งตัวแบบนี้ขายของไปด้วย
ขายยำไปด้วยก็คือยำปูม้านะคะ แล้วก็จะได้ให้คน เห็นแล้วแข่งอะไร
แล้วก็ดึงดูดเข้ามาร้านเรา แล้วก็ชื่อเองเนี่ยชื่อเองเนี่ยที่คนเรียกกันนะ
ลูกค้าเรียกว่ามาริยาฟันลาบก้อย คนเขาเรียกกันนะประมาณนี้นะ
เจ๊เหียนก็ชอบนะ เพราะว่าถ้าสวยเท่าเมยาเจ๊เหียนก็เอานะคะ
นี่มาริยาฟันลับก้อยนะคะคุณส่วนเมนูของทางร้านก็จะมียำปูม้า
ยำหอยแครงยำกุ้งสดยำสวิงชื่อแปลกนะราคาก็จะแตกต่างกันออกไป
ตั้งแต่แปดสิบบาทจนถึงสองร้อยบาทค่ะใครสนใจอยากจะมาทานร้านนี้
ร้านเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงนะคะไปจนถึงสามทุ่ม
รายได้ต่อวันก็ไม่ธรรมดานะ สองถึงสามพัน บาทเลยทีเดียว
เพราะว่าคุณพี่ธัญพรบอกว่าแต่งตัวแบบนี้เป็นความชอบส่วนตัว
แล้วก็ยิ่งแต่งยิ่งมั่นใจเรียกลูกค้าได้ดี
ผ่านไปผ่านมาแถวถนนศรีสวัสดิดำเนินแวะอุดหนุนกันได้
ร้านเจ๊เงียนยำปูม้าเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ต้องสืบเลยว่ารสชาติเนี่ยจะแซ่บขนาดไหนเพราะว่าแม่ค้าเนี่ย
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จริง แซ่บคูณสองคูณสามคูณสี่
กันไปเลย เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับยังไม่หมด จ้า
แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวในช่วงของตลอดกิน
เดี๋ยวจะพาไปทานร้านอาหารอร่อยเป็นอาหารพื้นบ้าน
อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีร้านนี้ผมแนะนำนะครับ
ไปแถวอู่ทองไม่ควรพลาดร้านนี้เด็ดอร่อยหาไม่ยาก
ชื่อว่าร้านครัวคงทอง
ไปติดตามกันเลยในช่วงของ ตลอด กิน ตลอดกิ น สนับสนุนโดย
โอ้โหคุณผู้ชมครับด้านหลังของผมนี่มังกรตัวมาเริ่มเลย
เห็นแบบนี้แล้วรู้เลยผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารป่าปลาแม่น้ำเป็นอาหารพื้นบ้าน
อยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
จะพาไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power รุ่น Highlander ไปกันเลยครับ สวัสดีครับซอตา ครับ สวัสดีค่ะ

มาถึงที่ร้านแล้วนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านครัวคงทองครับ
อยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

และที่สำคัญอาหารวางเรียงรายอยู่แล้วมากมาย

แต่ก่อนอื่นพูดคุยถึงที่มาที่ไปของร้านก่อน

ประมาณ สิบหก ปีแล้วค่ะ จ้ะ สิบหก ปี โอ้โห
นานอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นอาหารแต่ละอย่างเนี่ย
ร้านของเราสไตล์อาหารเนี่ยเน้นไปทางไหนฮะ
ทางพื้นบ้านค่ะ ค่ะเมนูท้องถิ่นค่ะ ครับ

เช่นปลาม้าปลาคังปลากุ้งเนี่ยค่ะ
เมนูแรกครับซอตะครับอยากจะให้ผมชิมอะไรก่อนดีฮะ

ทานแล้วมันจะยังไงคึกคักสนุกสนานหันศา
หันษาไปเรื่อยๆ

ไงคะเยี่ยม อร่อย
มากแล้วก็อาหารทะเลสดใหม่
เมนูต่อไปผมอยากจะทานที่มันเป็นซิกเนเจอร์ของที่สุพรรณบุรี

หวานจริงด้วย ไม่ได้หวานน้ำตาลนะ หวานปลาม้านี่แหละ

ขาดไม่ได้เลยปลาแรดอันนี้คือเมนูอะไรครับ

ยอด

ค่ะแกงเหลืองค่ะใส่ปลา คังจ้ะแกงเหลือง

ค่ะ แล้วหวานด้วย โอ้โห ผมทานไปหลายเมนูครบทุกเมนูที่วางเรียงรายอยู่ตรงนี้อร่อยหมดเลยนะครับซอตาครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาแล้วอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี

เอาล่ะขึ้นบนหน้าจอแล้วคุณผู้ชมก็กดมาได้นะครับมาถึงช่วงท้ายแล้วต้องขอขอบคุณซอตามากเลยนะครับ

ที่ให้โอกาสรายการตลอดข่าวในช่วงของตลอดกินเนี่ยมาชิมมากินถึงที่เลยทีเดียวนะครับ
ของดีที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีต้องมาให้ได้กับครัวคงทองนะครับ
แล้วก็ในอาทิตย์หน้าช่วงตลอดกินผมจะพาไปกินไปทัวร์ที่ไหนต้องติดตามนะครับ
เดี๋ยวจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ

เคี้ยวตุ้ยเลย
แนะนำหน่อยแล้วกันถ้าไปจุดสังเกตไม่ยากเป็นปั๊มน้ำมันไปแล้วก็มีหลายอย่างเลยที่พงที่พักเขาก็มีเหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าของกินยังมีอยู่ครับ